ไม่รู้ว่าเป็นการตามล้างแค้นกันหรือเปล่า

เหมือนกับที่เขาบอกว่าสิบปียังไม่สายเนี่ยนะ

มีอดีตขาใหญ่ที่พรมคีรี

คือความจริงสารตัดสินจำคุกตลอดชีวิตแต่รับโทษจริงสักสิบกว่าปี
เคยยิงคนตายไปสามศพ เมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมาเขาถูกยิงตายนะฮะ
เขาถูกยิงตายครับทุกผู้ชมครับนี่คือแขกทอนหงฉายาของเขานะฮะ
แขกทอนหงนี่นะฮะ มาพบเป็นศพเมื่อช่วงเช้ามืดนะครับ
ชาวบ้านก็แจ้งสพพรมคีรีให้มาตรวจสอบนะฮะ
บ้านเก้ากอตะบนทอนหงอำเภอพรมคีรี
เป็นสวนยางพาราบนภูเขาสูงนะฮะเจ้าหน้าที่นำรถขึ้นไปไม่ได้
ต้องใช้จักรยานยนต์วิบากเนี่ยขี่ขึ้นไปตรวจสอบค่ะเป็นทางลาดชันด้วย
ต้องเดินเท้าต่ออีก พอมาถึงก็เจอศพของแขกทอนหงอายุห้าสิบสี่ปีชื่อจริงชื่อประยูนฤทธิมุนี
เสียชีวิตอยู่ข้างกระท่อมที่พักของตัวเองนะครับ มีไฟฉายเนี่ยคาดอยู่ที่ศีรษะ
แล้วก็มีมีดกับอุปกรณ์ที่ใช้กรีดยางพาราเนี่ยตกอยู่ข้างๆนี่นะฮะ หน้าตาของเขานะครับ
กระสุนเข้าศีรษะหนึ่งนัดแขนขวาหนึ่งนัดชายโครงขวาอีกหนึ่งนัดรวมสามนัดด้วยกัน
แล้วตามต้นไม้ตามต้นยางพาราเนี่ยยังมีหัวกระสุนปืนขนาด ห้าจุดห้าหก มม.ไปฝังอยู่ตามต้นไม้ด้วย
นี่คือหลักฐานในที่เกิดเหตุ จากการสอบสวนทำให้ทราบว่าเมื่อคืนนี้ ประมาณสี่ทุ่ม
นายประยูนนะออกมาจากกระท่อมที่พักเพื่อจะไปกรีดยางพารา
ตอนที่ลำเลียงศพลงมาต้องต้องเดินลงมาก่อนนะนี่นะฮะอันนี้เป็นจากการสืบสวนเบื้องต้นนะฮะ
เมื่อคืนนี้แขกทอนหงเดินออกมาจากที่พักจะไปกรีดยางมีคนร้ายคนหนึ่งเชื่อว่าคงจะต้องเฝ้าดูตลอดนั่นแหละ
เพราะว่ารู้เลยว่าคนตายจะออกมาจากที่พักตอนไหนอะไรยังไงคงจะซุ่มอยู่นะ
พอเขาออกมากรีดยางที่ซุ่มอยู่ในป่าเนี่ยรอเวลาเนี่ยนะฮะ
กระสุนเข้าไปเนี่ยสามนัดนะครับเสียชีวิตคาที่
แล้วมือปืนก็อาศัยความมืดและน่าจะชำนาญเส้นทางด้วยหลบหนีไป
ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะฮะนี่ตอนที่ลำเลียงศพลงมานะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นทางลาดชันบนภูเขานะฮะต้องเดินเท้าขึ้นไปหลังจากขี่จักรยานยนต์วิบากมาได้ถึงจุดหนึ่ง
แล้วก็ต้องลำเลียงลงไปต่อ ประวัติของผู้ตายเนี่ย
แขกทอนหงเนี่ยนะฮะเขาเคยเป็นขาใหญ่ในพื้นที่อำเภอพรมคีรีนะครับ
เมื่อปลายปีห้าห้านะฮะสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าปีนี้นี่หกห้าแล้วนะ ค่ะ
ปีก่อนเนี่ยเขาเคยไปยิงคู่อรินะฮะ
ใช้ปืนเก้ามมยิงนายโชคดีชาวลิศ
ซึ่งมีฉายาว่าเอกผีดิบ เป็นขาใหญ่ที่อำเภอท่าสารา
อ่าส่วนแขกทอนหงเนี่ยเป็นขาใหญ่ที่อำเภอพรมคีรี
เมื่อปีห้าห้าไปยิงเขากลางวงไฮโลในงานศพ
ทำให้นายโชคดีหรือว่าเอกผีดิบเสียชีวิตพร้อมกับคนอื่นอีกสองคน
รวมเป็นสามศพด้วยกันนี่นะฮะจากนั้นก็ถูกตำรวจเนี่ย
ตามไล่ล่าจับกลุ่มตัวแล้วก็ถูกจับได้ สารตัดสินจำคุกตลอดชีวิต
เพราะยิงคนตายไปสามศพนะฮะแต่ว่าต้องโทษจริงเนี่ย
ก็ประมาณสัก สิบปีได้นะแล้วก็พ้นโทษออกมานี่นะฮะ
คือพอพ้นโทษออกมาเนี่ยญาติพี่น้องบอกว่าเขาก็กลับตัวกลับใจนะ
ค่ะ จากที่เคยเป็นนักเลงเป็นอันทภาณมาทำสวนยาง
กรีดยางแต่จะเก็บเนื้อเก็บตัวหน่อยมาอยู่แบบสวนยางบนเขาเลย
ไม่สูงสิงกับใครสุดท้ายเมื่อคืนนี้ ถูกคนร้ายดักยิงเสียชีวิต
ก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานาว่าจะเป็นการตามมาล้างแค้นหรือเปล่า
ญาติของคนตายสามศพก่อนหน้านี้ที่เขาเคยยิงตายหรือเปล่า
ท่านผู้ชมครับผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปหาปมเหตุตรงนี้แหละฮะ การตามฆ่าล้างแค้นหรือเกิดอะไรยังไงขึ้น
กับแขกทอนหงขาใหญ่ในพื้นที่ในอดีตนะที่เคยยิงเอกผีดิบที่เป็นขาใหญ่ในพื้นที่เหมือนกัน
ที่นครศรีธรรมราชเมื่อสิบปีก่อน คือถ้าเอาเหตุเมื่อสิบปีก่อนเนี่ย
พบว่าที่แขกทอนหงไปยิงเอกผีดิบ เพราะว่าเอกผีดิบ แขกทอนหงเนี่ยหา
ว่าไปขโมยเงินเขาห้าหมื่นบาท แล้วพอไปเจอกันในงานศพในคืนวันนั้นเมื่อสิบปีก่อน
แขกทอนหงก็ไปทวงเงินแต่เอกผีดิบไม่คืนให้
ก็เลยมีการยิงกันตายมีคนอื่นถูกกระสุนไปด้วย
บอกว่าความจริงแล้ว เขาก็เป็นคนที่ มีน้ำใจนะ
อืมอ่าแต่ไม่ค่อยพูดค่อยจาไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
ช่วงเกิดเหตุเมื่อคืนนี้เนี่ย เพื่อนของแขกทอนหงเพื่อนของผู้ตายบอกว่า
เขาก็ขี่รถจักรยานยนต์ จะไปกรีดยางแถวพื้นที่เหมือนกัน
มันผิดปกติก็ตรงที่ เห็นแขกทอนหงเนี่ย เหมือนกับพอผ่านกันแล้วมันมีไฟส่องสัญญาณอะไรออกมา
จากศีรษะเหมือนไฟคาดศีรษะ เขาก็เลยแวะไปดูรอบขนำ
ไปถึงก็เอ้าเขาไม่ได้แบบส่งสัญญาณจากไฟศีรษะอะไรมาตามปกติ
เขานอนอยู่ เขานอนแล้วก็ถูกยิงตายอยู่ ก็เลยโทรไปแจ้งลูกชายของแขกทอนหงให้ขึ้นมาดู ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุในช่วงสามสี่ทุ่มที่เขาไปเจอเนี่ยเจอตีหนึ่งกว่านะ
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยสามสี่ทุ่มของเมื่อคืนที่ผ่านมา
ชาวบ้านในพื้นที่บอกได้ยินเสียงปืนสามสี่นัด แต่เมื่อคืน ก็มีงานศพของชาวบ้านอีก
ทำบุญครบร้อยวัน ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเขาจุดประทัดกันหรือเปล่า
แล้วในพื้นที่ก็มีช้างป่าด้วยนะเวลามีช้างป่าเข้ามาในสวนยาง
ชาวบ้านจะจุดประทัดไล่ช้างด้วย เลยไม่มีใครเอะใจว่ามีการยิงกันตาย
ส่วนประเด็นเรื่องคนก่อเหตุเนี่ยจะเป็นคนแปลกหน้าที่ขึ้นมาแบบไหนอะไรยังไงหรือเปล่า
เดี๋ยวลองฟังคนที่ให้ข้อมูลกับเราหน่อยนะฮะ
กรีดยางถ้ามีเสียงรถอะไรที่แปลกๆหรือมีคนแปลกหน้าแกก็ ค่อนข้างจะระแวงสักนิดหนึ่ง
ก็คือคนกรีดยางบนภูเขาก็เสียงรถนี่จะจำกันได้

แต่ถ้าเสียงแปลกๆเนี่ยแกก็จะระมัดระวังตัวแล้ว ใช่ใช่
เคยมีคนแปลกหน้าขึ้นไปบนนั้นบ้างไหมคะ
นอกจากเราก็จะมีพี่แล้วก็มีอีกคนนึงใช่ไหมคะ
ช่วงช่วงช้างป่าลงครับ มันจะมีคนเยอะ
เพราะว่า ไม่แน่ใจเพราะว่ามันจะเป็นเขตที่ต่อเนื่องกับ เขาเรียก ยอดเหลือง
มันเป็นเป็น คนละโซนกันนะเขาภูเขาละโซนแต่มันจะข้ามกันมาถึงได้
คุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับลูกชายของผู้ตายด้วยนะฮะนี่ฮะ
เส้นทางที่ขึ้นไปเนี่ยยากลำบากทีเดียว ลูกชายนี่ชื่ออมรินอายุ ยี่สิบสี่
บอกว่าพ่อของเขาเนี่ยตั้งแต่ออกจากคุกมาเนี่ยนะหลังจากติดคุกในคดีฆ่าคนตายยิงคนตายเนี่ย
ก็ตั้งใจทำมาหากิน บอกให้ลูกทุกคนเนี่ยทำงานให้เป็นหลักเป็นแหล่ง
เพราะพ่อเนี่ยห่วงลูกสามคน เนื่องจากตอนนี้แม่เนี่ยแยกกับพ่อไปแล้วไปมีครอบครัวใหม่
ลูกชายบอกว่าพอพ่อออกมาจากเรือนจำพ่อก็ไปอยู่บนขนำในสวนยางพาราที่อยู่บนเขา
ไปอยู่คนเดียวเพราะพ่อค่อนข้างระมัดระวังตัว
เวลาจะไปกรีดยางพ่อก็ไปแบบไม่เป็นเวลานะ เพื่อไม่ให้ใครรู้ว่าจะออกไปตอนไหนอะไรยังไง ค่ะ
ลูกก็ผลัดเปลี่ยนกันขึ้นไปหาพ่อเอาข้าวเอาน้ำไปให้ไปนอนเป็นเพื่อนบ้าง
ส่วนสาเหตุที่มีคนมาลอบยิงพ่อเมื่อคืนลูกชายบอกว่าน่าจะมาจากเรื่องเมื่อสิบปีก่อนหรือเปล่า
ที่พ่อไปยิงคนตายเขาอาจจะตามมาแก้แค้นหรือเปล่า
แต่พ่อโดนยิงขนาดนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่โหดร้ายมาก
ซึ่งลูกชายบอกว่าผมคงไม่ตามไปล้างแค้นอะไรอีก ก็ให้เป็นเรื่องของกฎหมายไปก็แล้วกัน
เป็นไปได้ไหมที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นการล้างแค้นเรื่องในอดีตกันมาก่อน มันก็ ห้าสิบ
สิบครับ ห้าสิบที่ไม่เชื่อคืออะไรคะ?
บอกไม่ถูกอาจจะมีปมอื่นด้วยอะไรที่ผมไม่ไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ
บอกแค่ว่าเวรกรรมมันมีจริงแค่นั้นครับ เพราะผมก็ไม่รู้จะพูดอะไร
อืม

เขาอ้างว่าเป็นการล้างแค้นแต่ทางเราก็บอกว่าอ้าวโทษนั้นก็รับ

ส่วนอดีตภรรยาของผู้ตายนะครับบอกว่าไม่อยากเชื่อเหมือนกันว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นการฆ่าล้างแค้น
ถ้ามันจะเป็นการฆ่าล้างแค้นจากเหตุการณ์เมื่อสิบปีก่อน
เพราะความจริงสามีอดีตสามีของเธอก็รับโทษรับกรรมด้วยการติดคุกไปแล้ว
สามีก็มาหาเธอบ้างนะหรือไปอยู่กับลูกบ้าง

ท่านผู้ชมฮะวันนี้เราก็เลยลองไปคุยกับทางฝั่งของอดีตทางฝั่งของภรรยาของผู้ตาย

ก็คือเอกผีดิบ ที่ผู้ตายคือแขกทอนหงเนี่ยเคยยิงเขาเสียชีวิตเอาไว้เมื่อสิบปีก่อน
นี่นะฮะภรรยาของเอกผีดิบนะครับปัจจุบันอายุห้าสิบสองปีบอก
เธอไม่เคยลืมเลือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาสิบกว่าปีก่อนเลย เพราะทำให้สามีเธอเนี่ยต้องเสียชีวิต
ยืนยันว่าเหตุการณ์ที่แขกทอนหงถูกยิงตาย ไม่เกี่ยวข้อง กับเรื่องที่มายิงสามีเธอตาย
เพราะหลังจากสามีเธอถูกยิงตายแล้วแขกทอนหงติดคุกไปแล้วเธอก็บอกกับลูก
มีลูกสามคนผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่งบอกว่าให้มันจบแค่นี้นะลูกอย่าไปอาฆาตอะไรอาฆาตแค้นอะไรอีก
เรื่องมันจบไปแล้วเธอบอกว่าตอนนี้เสียใจมากที่ชาวบ้านหรือว่าสังคมเนี่ย
สงสัยเพ่งเล็งมาว่าครอบครัวเธอเนี่ยตามไปยิงล้างแค้นหรือเปล่า
ทั้งๆที่ความจริงแล้วเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ย มันมีผู้ที่เสียชีวิตผู้ที่สูญเสียถึงสามศพ
มีครอบครัวที่สูญเสียหลายศพด้วยกัน อย่ามาโทษครอบครัวเธอครอบครัวเดียว

แสคนก่อเหตุแล้วนะครับเป็นผู้ชายนะฮะอายุประมาณสามสิบปี คาดว่าจะเป็นลูกหลานของผู้ตายที่แขกทอนหงเนี่ยเคยไปยิงเขาไว้สามศพ
กลางวงไฮโลในงานศพที่อำเภอท่าสาราเมื่อสิบปีก่อน แต่ยังไม่ได้บอกว่าเป็นใครอะไรยังไงนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีการระดมกวาดล้างอาวุธสงคราม

แสดงว่าในพื้นที่ยังมีอีกหลายกระบอก
เดี๋ยวรอดูความคืบหน้ากันต่อกันแล้วกันนะฮะ